ใหญ่เหลือเกินนะคะหนุ่มใหญ่อายุห้าสิบสี่ปี ครับ
นามสกุลดังด้วย จะถอยรถกระบะเข้าบ้านตัวเอง ครับ
แต่ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์มาแล้วมาเบียดรถเขาลงมาแทนที่จะมาคุยกันดีไม่เลยค่ะ
คุณผู้ชมชักปืนออกมายิงใส่ฝ่ายมอเตอร์ไซค์จนเขาเจ็บอะค่ะ
ดูคลิปกล้องวงจรปิดด้วยกันนะคะครับ
มึงทำกับกูได้ยังไงเนี่ยฮะ ทำกับกู
กูเป็นใครแล้ว
มึงมาทำไอ้เหี้ยกูไอ้ มึงไม่ให้เกียรติกูเลย มึงทำได้ยัง

คือชาวบ้านแถวนั้นถึงขั้นต้องแอบถ่ายแบบนี้ค่ะ

โอ้โหอีกฝ่ายหนึ่งอะ

ครับ จังหวะนี้โดนยิงเขาใส่คุณ
โดนยิงอะนี่นี่เห็นไหมคะ หลายนัด

เลือดไหลอาบพื้นเลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วด่าด่าหยาบคายด้วยนะคะ

มันมีหอพักด้วยคนก็แอบถ่ายแอบถ่ายแบบนี้ค่ะอยากรู้ไหมคะ
สกุลดังดังแค่ไหน ไปทำความรู้จักเขาหน่อย นามสกุลอะไร
คนก่อเหตุชื่อว่าสารวุฒนานา อายุ ห้าสิบสี่ ปีค่ะ
บ้านของเขาอยู่ในซอยบังรักน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ส่วนเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมหน้าบ้านเจ้าตัวเลยค่ะ
หนุ่มหัวร้อนรายนี้ตามรายงานข่าวบอกว่าจะถอยรถเข้าบ้าน
แล้วก็ถูกมอเตอร์ไซค์ของหนุ่มคู่กรณีมาเบียดชนก็เลยทำให้นายสารวุฒิไม่พอใจ
ลงมาต่อว่าโวยวายใส่คู่กรณีคนขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อว่าสหริสค่ะ
เสียงดังลั่นซอยเลยนะคะแล้วเมา
คนก่อเหตุเมาสารวุฒิเมาไม่ต้องมาฟ้องหมินประมาทนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่วัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วเกินค่ะ

คุณผู้ชมทีนี้โตเถียงกันสักพักหนึ่ง
สุดท้ายสารวุฒิเนี่ยหยิบปืนออกมาแล้วจ่อไปที่นายฮาริสเลยนะคะ
ฮาริสยกมือไหว้ขอโทษหลายครั้ง
แต่สารวุฒิไม่ยอมให้อภัยง่ายนะคะ
แล้วแถมก็ไปด่าโวยวายโวยวายด้วยนะ
สารวุฒิถามฮาริสว่าไงรู้ไหม

ประโยคนี้เขาถามซ้ำไปซ้ำมานะ

ใช้มึงมา หนึ่งเหมือนกับว่านายสารวุฒิเนี่ยมีคู่กรณีอยู่แล้วหรือเปล่า
ทำอะไรเขาใช่ใช่ก็เลยถามประโยคนี้มานะใครใช้
ก็เลยทำให้สารวุฒิคนก่อเหตุเฮ้ย

ตอนคนเจ็บบอกเนี่ยบอกพี่ผมถูกยิงเลือดอาบเลย
แล้วเขาก็เลยถอดเสื้อมาพันแขนให้

ให้ผู้บาดเจ็บบอกมึงยิงกูเลยจะได้ตายไปด้วยกัน นี่ไง

และสักพักผู้ก่อเหตุก็ขึ้นรถไป

กล้าบ้าไปนะคะไม่ไปด้วยค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้วมีชาวบ้านเนี่ยมาให้การช่วยเหลือแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจทำงานไวค่ะจับกลุ่มนายสารวุฒิคนก่อเหตุ
แล้วก็เอาตัวไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะคะ
พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอลสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็เลยโดนไปเลยค่ะ

ข้อหานักเลยนะ ข้อหานักเลยค่ะพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
เมาแล้วขับนี่หลายข้อหาเลยนะคะ
ต่อมาหลังจากที่สารวุฒิส่างเมาแล้ว
พนักงานสอบสวนก็นำตัวสารวุฒิมาสอบปากคำ

ว่าไงฮะ โอ้โห จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
คุณรู้ไหมคุณเกือบจะทำคนตาย

สุดท้ายญาติมาขอทำเรื่องประกันตัว
แล้วก็มีการวางหลักทรัพย์ประกันตัวเป็นเงินสด สามแสนบาท
ส่วนคนเจ็บเนี่ยทางครอบครัวของสารวุฒิบอกว่า
ยินดีที่จะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมดเลยนะคะ
นี่สติสตังค์ไม่มีเนี่ยเพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอล
เพราะเล่าเข้าปากเป็นแบบนี้เกือบทำคนตายเลยนะครับ